หลายคนนั่งดูอยู่ตรงนี้คือแบบคืออึดอัดใจอะ
คือเอาจริงคุณผู้ชมพวกเราสามคนอึดอัดใจมาก
ที่จะมาเจอน้องแล้วจะต้องมาถามอะไรหลายเรื่องที่คุณผู้ชมอยากรู้
วันนี้น้ำแข็งตามดูน้องไปสัมภาษณ์หลายสื่อ
ก็แบบเอ้ยทำไมไม่ถาม อะทำไมไม่ถามอะ อืม ค่ะ
แล้วเนี่ยพอมานั่งเองเนี่ยแล้วได้คุยกับน้อง
ตั้งแต่ก่อนตอนเบรกก็แบบเออเข้าใจความรู้สึกน้อง
เอางี้วันนี้เราจะมีการสัมภาษณ์กันถูกไหม
เย็นนี้จะมีการแถลง ซึ่งน้องพีชบอกว่าจะบอกจะพูด
ใช่ครับ ครับ แต่ณตอนนี้เอาเท่าที่คุยได้แล้วพีทสบายใจในรายการของเรา

ว่าเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นจริงไหม
คือจริงๆผมอยากเก็บไว้พูดตอนเย็นเหมือนกันนะ

ผมอยากให้แบบเออ at least มันมาพร้อมกันไปหมด
มันจะได้แบบ อะ เคลียร์ เลย เปรี้ยงๆเดี๋ยว กัน

นี้วันนี้คือการตอบคำถามตอนเย็นนี้
เชื่อว่ามันเป็นช่วงเวลาที่แบบลำบากใจ
คือณตอนนี้คือเราเตรียมตัวกับคำถามที่มันจะถามมาเยอะๆมากน้อยขนาดไหน
คือไม่เชิงเตรียมตัวครับผมแค่มองว่าก็
เราก็พูดในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนึกออกไหมแต่คือ
แต่ว่ามันไม่ได้จำเป็นว่าเราต้องไปพูดถึงคนอื่นหรือเปล่า

แล้วตอนนี้ความรู้สึกน้องเป็นยังไงบ้างคะ

กำลัง ใจ กำลัง ใจให้ ตัวเองดีใจที่ ได้ มาเจอกับ พี่ มาพี่ก่

คือเวลาที่แบบพีทมีปัญหานี้เราอยากรู้ในมุมมองแบบผู้ชายอย่างพีทเงี้ยเวลาที่แบบ

เล่าปรึกษาคนในครอบครัวปรึกษาเพื่อนหรือแบบอยู่กับตัวเอง

คือถามแบบน้อยแต่ผมจะไม่ค่อยเล่าทั้งหมด

ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของผมนึกออกป่ะ

อย่างนี้เราเลือกใช้วิธีการจัดการกับความรู้สึกยังไง?
ออกกำลังกายเล่นกีฬาหรือแบบลืมมันไปยังไง

ไม่ได้มีแบ่งสมองส่วนไหนที่จะไปคิดเรื่องนั้น เออมันคิดไม่ทันอะ เฮ้ยคือเข้าใจนะ วันนี้ถามน้องถามน้องว่าพีทไปกี่ที่แล้วเนี่ยวันนี้ไปสัมภาษณ์กี่ที่ พอทีมงานบอกว่าหกที่พีทยังแบบเฮ้ยผมไปมาหกที่แล้วเหรอ เออผมก็ ผมตื่นตื่น ตีห้าครึ่ง ตื่นตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย ค่ะ
ถามก่อนได้นอนป่ะนอนหลับป่ะช่วงเนี้ย ก็นอนได้ครับ

นี่จะถามอย่างนี้นิดนึงคุณผู้ชมตั้งแต่น้องพีชเดินเข้ามาเลยเนี่ย
สังเกตที่แบบชัดเจนเลยนะเขาผอมลงมาก

เรื่องนี้ทำให้หนูผอมลงใช่ไหม ลงไปกี่กิโล เออ

เพราะล่าสุดที่ผ่านมาก็ต้องใช้คำว่ากินเยอะมาก

เดือนกว่าครับแต่ผมก็แบบพยายามวิ่งด้วยช่วงหลังเหมือนกัน

จริงมันก็มีถ่ายภาพยนตร์อยู่ด้วยฮะก็ต้องลดน้ำหนักให้ภาพยนตร์เหมือนกัน
ทำซะให้มันเป็นข้อดีไปเลยให้เข้ากับงานของเรา

เอานะเชื่อว่าวันนี้หลายคนเนี่ย

แบบรัวๆเลยนะ เออ อ่า

มาตะกี้ เออ ค่ะ เอออะ
ช่วงเย็นช่วงนี้อาจจะเลื่อนเวลาไปนิดนึงเป็นหนึ่งทุ่มนะคะ